คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกลงมาในปีนี้

หนักหน่วงแล้วก็ยาวนานกว่าปีที่แล้วค่ะ

แต่ในปีนี้ค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานยังเผชิญกับปรากฏการณ์ฝนควบหนาว
นั่นก็คือมีทั้งฝนแล้วก็มีอากาศหนาวปะปนกันไปค่ะ
ส่วนในตอนนี้นะคะจากการตรวจสอบเราพบว่ามีลมหนาวจากจีนค่ะ
แผ่ลงมาดันให้ร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะและภาคตะวันออก
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาค่ะ
ซึ่งเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำที่กัมพูชานี่แหละคุณผู้ชม
จะทำให้ประเทศไทยของเราในช่วง สองถึงสาม วันหลังจากนี้
นี่เจ้าหย่อมนี้ค่ะ สองถึงสาม วันหลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไป
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อน